ก็ต้องยอมรับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่ระบาดอยู่ทั่วโลกตอนนี้รวมถึงในไทย
ในไทยถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์ระดับสองอยู่นะ
ใช่ค่ะ ระดับสองระยะสองอยู่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ระยะหนึ่งก็คือคนต่างชาติป่วยแล้วเข้ามาอยู่ในไทย
Import เข้ามา ใช่ครับระยะสองคือคนต่างชาติป่วย
แล้วแพร่กระจายโรคให้กับคนไทยนี่คือเรียกระยะ
ในประเทศ ใช่ครับถ้ายกระดับเป็นระยะ
ที่ต้องระวังเพราะว่าคนไทยป่วย

คืออันนี้จะเกิด super spreader เหมือนคุณป้าแทกูที่เกาหลี
นะครับแต่บ้านเรายังไม่เป็นระยะสามนะยังอยู่ระยะสองนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของโควิดสิบเก้านอกจากมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
ก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วย

หลายองค์กรบางองค์กรเนี่ยโอ้โหปรับลดเงินเดือนเอ่ยตัดสิทธิ์อะไรต่าง

บางหน่วยปิดกิจการ

หลังจากโลกโซเชียลแห่แชร์ใบประกาศแจ้งปิดกิจการของเลเจนด์สยาม
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรี

ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสวนสนุกบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไร่
งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สี่พัน ล้านบาท
เขาบอกว่าประสบกับภาวะขาดทุนสะสม
ต้องเลิกจ้างพนักงานกว่า สามร้อย คนตั้งแต่ สาม มีนาคมเป็นต้นไป

ล่าสุดผู้บริหารของเลเจนสยามได้เปิดแถลงข่าวยอมรับว่าเป็นความจริง

แต่ว่าการปิดเป็นการปิดชั่วคราว
ไม่ได้เป็นการปิดถาวรนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงเท่านั้นเอง
จากขณะนี้เลเจนสยามต้องแบกรับกับค่าใช้จ่ายจำนวนมาก
หลังจากเปิดดำเนินกิจการมาเมื่อไม่นานนี้ในปี สองพันห้าร้อย
ก็ประสบภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวมาโดยตลอด
รวมถึงพอมาปีนี้อีกก็ประสบกับภาวะของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แน่นอนทำให้นักท่องเที่ยวหดหายไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
ใช่ค่ะคือเขาขึ้นในไอจีเขาขึ้นในช่องทางต่าง

แต่ว่าระหว่างนี้คือเลิกจ้างพนักงานก่อน
หลังจากนั้นถ้าเกิดเปิดปั๊บค่อยรับพนักงานใหม่
ก็สามร้อยคนก็จะรับพนักงานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตอนนี้จะปิดกิจการทันทีพร้อมจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน
พนักงาน สามร้อย คนก็จะได้กลับมาทำงาน
อาจจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามนั่นแหละฮะ
แต่ขณะนี้ก็แจ้งให้พนักงานทุกคนทราบแล้ว
แล้วก็มีการจ่ายเงินชดเชยล่วงหน้าตามกฎหมายที่กำหนดแล้ว
เขาก็เขียนว่าเป็นการเปิดเมืองยักษ์ต้อนรับผู้มีอุปการะคุณ
ดังนั้นเขาเชิญเข้าฟรีตลอดสุดสัปดาห์นี้

ใช่ ก่อนที่จะปิดชั่วคราว เลเจนด์สยาม
เยอะฮะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่นะ
เขาก็ทำใหญ่อลังการเนอะ

ไปดูที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงแรม
และรีสอร์ทในเครือเซ็นทารากันบ้างนะครับ

ก็มีการชี้แจงหลังจากมีข่าว

ลางานในเดือนมีนาคมโดยไม่ให้เงินเดือน

คือเปิดโอกาสให้พนักงานลางานได้

ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องลางาน

ซึ่งทางบริษัทยังคงรักษาสิทธิ์
ให้กับพนักงานเหล่านี้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของกิจการต่างนะครับ

ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยคือกระแสข่าวมันก็มาเยอะ
ดังนั้นจะบอกว่าเวลาเสพข่าวเสพแบบมีสติด้วย
บางทีต้องกรองข้อมูลข่าวไหนที่มันไม่จริงอย่าเพิ่งแชร์ต่อ
เพราะว่านี่เขาก็ลือกันในเน็ตทั่วเลย
บอกว่าเจ้าของร้านอาหารที่สกลนครเนี่ย

แชร์แชทแบบนี้ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นกันสิคะ

ไอ้ที่เขาลือกันสรุปแล้วมันเป็นยังไง
เล่าให้ฟังก่อนว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่า

อยู่ที่เขตเทศบาลนครสกลนคร
กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ป่วยเป็นไข้หวัด
ทีนี้คนที่เขาอ่านเนี่ยเขาก็หวาดภาวะค่ะ
เพราะว่าในข่าวเนี่ยระบุด้วยบอกว่าลูกของเจ้าของร้านเนี่ย
เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสกลนคร
ถ้าเกิดเจ้าของร้านเป็นแล้วในครอบครัวติดกัน
แล้วลูกเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสกลนคร
งั้นทำยังไงเด็กที่โรงเรียนอนุบาลสกลนคร

เรื่องนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร

ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
มันเป็นแค่ข่าวลือมันเป็นการปล่อยข่าวเท่านั้นเอง
ส่วนเจ้าของร้านที่ถูกกล่าวหาว่าติดโควิด สิบเก้า
เขายืนยันเลยว่าไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ
แล้วใครที่เอาไปโพสต์แบบนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ
เอาฟังเจ้าของร้านอาหารเขายืนยันหน่อยนะคะ

ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ปล่อยข่าวที่เกี่ยวกับว่าติดเชื้อโควิดมา
การกระทำเช่นนี้ทำให้ร้านเสียหายมาก
จะจะทำการฟ้องร้องเลยนะคะถ้าคุณยังไม่ไม่หยุดแชร์
คือไม่ขอพูดอะไรมากปากของคุณนี่คือทำเนี่ยทำร้ายคนอื่นมาเยอะ
ดังนั้นอย่าให้เกิดแบบนี้อีกโตกันแล้ว

แล้วคนเสพข่าวก็ช่วยคิดด้วยค่ะไม่ใช่แชร์กันไปให้เสียหาย

นี่แหละเธอก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปฮอกไกโด